เช้าวันนี้ฮะสพสำรงเหนือไปตรวจสอบ

หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่คาห้อง
แล้วคนที่ทำร้ายเนี่ยทำร้ายเขาตายแล้วนะ
กลับไปห้องตัวเองไปนอนเปิดเพลงเสียงดังอย่างสบายใจด้วย
นี่นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะฮะตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองนะครับ
ห้องเช่าสองชั้นนะตรงนี้นะนี่ฮะ
ชั้นสองเนี่ยห้องที่สิบเอ็ด
ที่พบศพในห้องเนี่ยชื่อนายชาญชัยแก้วอำนาจอายุห้าสิบปี
สภาพศพนะครับมีเลือดออกปากออกจมูกคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบ
ในห้องมีร่องรอยการต่อสู้นะครับ นี่ฮะ
แล้วก็มีคราบเลือดแห้งติดตามพื้นด้วยที่ฝาผนังด้วย
วงกบประตูห้องด้วยมีร่องรอยงัดแงะด้วยนะฮะ
คือวงกบนี้ฉีกเลยนะฮะนี่ฮะ
ชาวบ้านที่พักห้องติดกันบอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงคืนเนี่ยนะ
ก่อนจะเกิดเหตุที่มาเจอศพตอนเช้าเนี่ยนายเฉลิมพันธ์
ซึ่งคือผู้ก่อเหตุนะครับนายเฉลิมพันธ์นี่อายุสามสิบสอง
พักอยู่ห้องข้างกับห้องผู้ตายนี่แหละที่ชื่อนายชาญชัย
เฉลิมพันธ์เนี่ยงัดห้องเข้ามานะงัดห้องของชาญชัยเข้ามา
แล้วได้ยินเสียงเขามีปากเสียงกันทะเลาะวิวาดกันทำร้ายร่างกายกันด้วย
ก่อนที่เฉลิมพันธ์จะเดินกลับออกมาแล้วไปอยู่ที่ห้องตัวเองนะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกนี่เขาได้ยินเสียงห้องเฉลิมพันธ์เนี่ย
เปิดเพลงเสียงดังเลยเปิดเพลงเสียงดังสักพัก
เลิมพันธ์ออกมาจากห้องแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากห้องเช่าตรงนี้ไป
ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครออกมาดูค่ะเพราะเขาบอกเขากลัวไง
คือห้องนี้โอ้โหทะเลาะกันแบบปุบปับปุบปับแบบใครจะกล้าออกมาดู
จนตีห้าเนี่ยเขาตื่นออกมาดูกันเนี่ยอ้าว ห้องของชาญชัยที่ว่าเมื่อคืนมีเสียงอะ

ตำรวจได้ข้อมูลนะครับจนรู้ว่านายเฉลิมพันธ์คนก่อเหตุเนี่ย
นายเฉลิมพันธ์จันทขำมาเนี่ยนะฮะว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร

ได้ตัวนะครับไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านแม่ของเขา
นี่คนนี้ฮะคนก่อเหตุครับ
ก็เลยประสานไปทางญาติญาติบอกให้พามามอบตัวซะ
สุดท้ายญาตินายเฉลิมพันธ์พามามอบตัวนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเขาก่อเหตุจริงนะ

โดยนายเฉลิมพันธ์อ้างว่าตัวเขาเนี่ยทำงานเป็นลูกจ้างร้านทำเฟอร์นิเจอร์
สาเหตุที่ทะเลาะกันทำร้ายเขาตายเนี่ย
เนื่องจากปัญหาส่วนตัวที่บาดหมางกันมาก่อน
แล้วก็ทะเลาะกันจนลงไม้ลงมือทำร้ายเขา
ตอนนั้นเนี่ยไปเคาะห้องผู้ตายนะเมื่อคืนนี้ตั้งใจจะไปทวงเงินนะ
ผู้ตายเนี่ยยืมเงินเพื่อนของเขาไปไม่ได้ยืมเงินตัวเขาเองนะ
เงินเพื่อนของเขาไปแต่ไม่ยอมคืน
ช่วงไปเคาะประตูห้องผู้ตายนะไม่ยอมเปิด
ก็เลยกระชากประตูห้องนะจนห้องเนี่ยเปิดออกมาได้
แล้วก็บุกเข้าไปก็ไปชกต่อยเขากระทืบเขาจนเขาเสียชีวิต
แต่ที่มันโหดที่สุดถ้าเป็นไปตามที่ชาวบ้านเขาบอกเนี่ย
ได้ยินเสียงทะเลาะกันแล้วเฉลิมพันธ์เดินออกมาจากห้องนี้เนี่ย
กลับไปห้องตัวเองเปิดเพลงเสียงดังลั่นเลยนอนอยู่พักหนึ่ง
ถึงออกมาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป